หนุ่มปืนดุยิงเพื่อนตายสยองค่ะ
เรื่องราวนี้เกิดขึ้นจากคู่กรณีทั้งสองฝ่ายเป็นเพื่อนรักกันนะคะ
แต่คนนึงเนี่ยมีอาการหลอนเมายา

ปืนออกมายิงจนเพื่อนตายอย่างสลดเรื่องราวนี้ชาวบ้านก็ไม่คาดคิด
ว่าสุดท้ายจะตายด้วยน้ำมือของเพื่อนรักด้วยปืนนัดกระชากวิญญาณ
ปมหลังเรื่องนี้เกิดอะไรขึ้นไปเจาะลึกประเด็นร้อนจากรายงานค่ะ
สี่ทุ่มวันนี้ตำรวจสพท่าตะเกียบจังหวัดฉะเชิงเซา
รับแจ้งเหตุฆ่ากันในพื้นที่หมู่ยี่สิบสี่บ้านทรัพย์เจริญตำบลคลองตะเก่า
พบร่างนายอัคเดชรุดยังวัยสี่สิบสามปีถูกยิงด้วยปืนเก้ามมเข้าชายโครงซ้าย
จึงทำบันทึกไว้ มือปืนคือนายสรายุทธพลวงอายุเท่ากัน
มีอาชีพเป็นพ่อค้าเขียงหมูรอมอบตัวอยู่ที่บ้าน
เขาบอกก่อนหน้านี้เคยมีเรื่องทะเลาะกันผู้ตายมีอาการคล้ายหลอนยาเสพติด
ชอบมาตะโกนด่าพ่อแม่ตนเองเป็นประจำก่อนเกิดเหตุออกอาการเดิม
มายืนตะโกนด่าทออยู่หน้าบ้านจึงคว้าปืนยิงสวนไปสี่นัด
มันก็เลยอวดปีแล้ว
เราเลยสุดบันดาลโทษะเลย
ครับถ้ามันไม่ท้าทายแล้วผมไม่ว่าหรอก
แม่ของมือปืนบอกที่ผ่านมาลูกชายเป็นฝ่ายถูกกระทำ
ตนเองเคยถ่ายคลิปไว้เห็นผู้ตายมาตะโกนด่าหน้าบ้าน
แถมยังหยิบของมาปลาใส่ลูกชายอีกต่างหาก
สอดคล้องกับคำให้การของเอเมียของมือยิงที่บอกทั้งคู่มีปัญหากันเรื่องที่ดินถนนทางเข้าบ้านทะเลาะกันจนเธอต้องทำกำแพงกั้นเพื่อตัดปัญหา
ญาตินำศพนายอัคเดชมาตั้งบำเพ็ญกุศลท่ามกลางความโศกเศร้าลูกชายทั้งสามตรงเข้าไปกราบศพพ่อทั้งน้ำตา
พรทิพย์ครุฑยังภรรยาผู้ตายดูคลิปความผูกพันระหว่างสามีกับลูก
ซึ่งทั้งหมดจะกลายเป็นแค่ความทรงจำและที่สำคัญวันตายยังตรงกับวันเกิดของลูกชายคนกลาง
ยืนยันก่อนหน้านั้นครอบครัวก็เคยถูกขู่ฆ่ามาแล้วเช่นกัน เขาบอกว่าเขา

ถือปืนมาขู่ว่าเดี๋ยวกูมึงทำหมากูเหรอเดี๋ยวกูจะยิงให้มึงตายอะไรอย่างเงี้ยเออ
ก็เกิดการทะเลาะกันแต่เขาไม่ได้ทำอะไรนะคะเขาขู่เฉย

หลังจากนั้นแฟนก็คือ เหมือนเขาบอกว่าเขาจะไปแจ้งความ
แต่เขาก็เหมือนไม่ได้แจ้งอะค่ะ
แล้วก็คือพอกินเหล้าเมาเนอะความปมคือมันติดอยู่ในใจ
พอกินเหล้าเมามันก็เกิดอารมณ์กันอย่างนี้
ตำรวจแจ้งข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนาท่ามกลางเสียงวิพากษ์วิจารณ์ของคนในหมู่บ้าน
ที่คาดไม่ถึงว่าคนเป็นเพื่อนกันจะฆ่ากันได้
ตายด้วยน้ำมือเพื่อนรักส่งวิญญาณ
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน